กลับมาที่กรุงเทพมหานครหน่อยนะคะนี่เรื่องที่คนกรุงก็เจอ
แต่ว่าครั้งนี้คนที่เจอเขาบอกว่าเขาเพิ่งมาจากบ้านนอก
เขาเพิ่งนั่งแท็กซี่ครั้งแรกนี่แหละนะคะเชื่อไหมคุณนัทพงศ
เขาบอกว่าเขานั่งแท็กซี่จากหมอชิด ไปฟิวเจอร์พาร์ครังสิต
ค่าโดยสารที่เขาต้องจ่ายก็คือ เจ็ดร้อยหกสิบ บาท โอ้แพงมาก เจ็ดร้อยหกสิบ บาทนะคะ
นี่คือมิจฉาชีพแฝงมาในคราบแท็กซี่นะคะว่าแท็กซี่ดีเขาไม่ทำแบบนี้นะคะ
คือเขาบอกก็ต้องจ่ายต้องให้แบงค์พันธุ์ไปแล้วก็ได้รับเงินทอนมา
เนื่องจากว่าคือคนขับแท็กซี่เองก็มีลักษณะข่มขู่ด้วย
เนี่ยค่ะในเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ลงคลิปนี้เขาบอกว่าผู้เสียหายกำลังจะไปหมอชิด
จากหมอชิดจะไปฟิวเจอร์พาร์ครังสิตก็เขาก็ไม่รู้อะไม่รู้ว่ามันระยะระยะทางมันไกลจากกันเท่าไหร่

นี่แหละเหมาไปละกันเจ็ดร้อยหกสิบนะคะ
เขาบอกเขากับแฟนเนี่ยกลัวจนแบบตัวสั่นเพราะว่าคนขับมีท่าทีข่มขู่
ก็เลยโอนไปหนึ่งพันทอนมาสองร้อยสี่สิบเนี่ยค่ะ
ไม่ไม่น่าจะถึงเจ็ดร้อยหกสิบ
เขาบอกว่าไม่มีบัตรหน้าแท็กซี่ด้วยนะคะ

เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่คนในโลกโซเชียลวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะทีเดียวนะคะ
กรมการขนส่งทางบกรับเรื่องเอาไว้แล้วนะคะ
ตอนนี้กำลังออกตรวจเพื่อที่จะเอาผิดแท็กซี่รายนี้ค่ะ